คำถามพี่นะคะ สิบห้าค่ำเดือนสิบสอง คือวันอะไร เอางี้อันนี้ที่ให้คำปรึกษาฟ้าวันคริสต์มาสควรจะตัดทิ้งเลย เราตัดทิ้งเลยนะ มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว น้องก็น้องก็ให้เกียรติพี่ป๋องมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วครับพี่

เฉลยตอบถูกคะแนนตกรอบนะครับ

เฉลยนะคะ สิบห้าค่ำเดือนสิบสอง คือวันลอยกระทง
ค่ะ

ใจร้าย อะไร ไอ้บ้า อยู่ดีก็
ดูซิที่น้องเขาว่าตอบผิด ที่แน่ ตอบถูก ตลอด เลย ใจร้ายมากวันใช่

อะพี่ป๋องรับไปหนึ่งดาว
ผมไม่อยากได้ดาว ผมยืนยันผมอยากได้ลาย
เอาดาวไปก่อนไลน์นี่ไปขอที่หลัง เออ
ค่ำก็คือเขาเรียกว่าวันเพ็ญนั่นเอง
วันเพ็ญเดือนสิบสองก็คือสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
ที่เราร้องเพลง ลอยกระทง วัน
นั่นไงนะฮะพี่ป๋องรับดาวอีกหนึ่งดวง

น้องคะแนนยืนให้กำลังใจนะ

ของน้องปิงตอนนี้มีอยู่สองคะแนนด้วยกันนะครับ
วงล้อมหาชนของปิงมาครับ

แล้วก็คุณวันนานะครับ เอา คุณแทมแล้วกันครับ แถมเลยแถม อะ
คุณแทมแนะนำตัวครับผม สวัสดีครับ ชื่อแทมนะครับ วันนี้
ก็มาออกบูธที่เควิเลจนะครับ มาขายขนมฝรั่งเศส เกี่ยวกับขนมและ
สายฝรั่งเศสด้วย แถวแถวนู้นด้านนั้นมีใครเชี่ยว ฝรั่งเศส

เชอแตม เชอแตม นี่ไงโอ้โหเก่ง มาก
ชงสเรเซ เอามาตรารู้

คุณเชอรี่ครับเชิญครับ จริงเอ้ย

ประทานโทษนะสุวรรณภูมินี่ไม่เคยไปเลยเนี่ย

ธงชาติของฝรั่งเศสเรียงจากซ้ายไปขวา

มาดูตัวเลือกครับก็จะมีสีแดง

แล้วก็สีน้ำเงิน มันจะเป็นตั้งนะครับ

แล้วก็มะแดงของ เขาจะ แนวตั้งใช่ไหมฮะ น่า จะเป็น

ข้อนี้ถ้าคุณตอบผิดคุณตกรอบเลย

ตอบมาแล้วครับว่าข้อที่

ใช่หรือไม่ครับน้ำเงินขาวแดง ใช่

ลยนะครับ คือ
สีน้ำเงินขาวแล้วก็สีแดงครับผม

ที่ช่วยคุณปิงอย่างเยอะมากในข้อนี้

เชอรี่ได้ไปอีกหนึ่งดาว

ขึ้นมาเสมอกับน้องฟ้าแล้วนะครับ
น้องฟ้านะฮะถ้าตอบถูกข้อนี้

วงล้อมหาชนของฟ้ามาเลยครับ
พร้อมแล้วหมุนเลย

ข้อนี้เลือกดีๆนะฮะเพราะว่าถ้าตอบถูกเข้ารอบเลยนะครับ

บอกแม่แค่นั้นนักสัตอย่าหาว่าคุณว่าโอ้โห

เลือกใครดีครับที่น่าจะมีความรู้ด้านนักสัตว์

อยากจะบอกว่า เกิดอะไรขึ้น
คะแนนที่มีอยู่ นะฮะก็ต้องเทหมดแล้ว
รอบสุดท้ายแล้วนะครับที่เหลืออยู่ก็คือกดเลยครับสามคะแนนนะครับ
คะแนนในข้อนี้ถ้าตอบถูกเข้ารอบเลยนะครับ

ชวดฉลูขาลเถาะต่อจากปีเถาะนะครับ จะเป็นปีอะไรครับ

มีปีโป้จะเลิกปีโป้เลยเนี่ย
ปีโป้ไม่มี เออ ชวดฉลูขานเถาะ มะโรงมะเมียมะแม่

เอาล่ะน้องฟ้าน้องฟ้าเลือกข้อไหนครับ
โรงครับข้อนี้ตอบถูกนะฮะเข้ารอบไปเลยนะครับปิงกับ
มะโรงต่อจากปีเถาะใช่หรือไม่ครับผม
เฉลยนะครับ ต่อจากปีเถาะนะครับ ปีมะโรงนะครับ
และที่แน่นอนพี่ป๋องรับดาวเพิ่มอีกหนึ่งดวงนะครับเป็นสิบสามดวงแล้ว

ส่วนน้องฟ้านะฮะก็เข้ารอบนะฮะไปชิงเงินแสนนะครับยินดีด้วยครับผม น้องฟ้าจะเลือกใครเข้าไปช่วยครับ